กลับไปกันหน่อยนะคะกลับไปดูเหตุสะเทือนขวัญ
ลุงวัยหกสิบสองปีถูกแฟนสาวคราวลูกบอกเลิก
แล้วบอกเลิกไม่เจ็บเท่าเห็นผู้ชายคนอื่นอยู่ในห้องพัก
ไม่รู้ว่าหน้ามืดหรือตามัวนะคะ
คว้ามีดแทงจนร่างพลุนเจ็ดแผลเสียชีวิตคาที่
ไปติดตามเรื่องนี้กันหน่อยจากเปิดแฟ้มคดีดังค่ะ
มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เกิดเหตุสะเทือนขวัญในอพาร์ตเมนต์
ในพื้นที่ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
หลังมีคนไปพบศพนางสาวเออายุ สามสิบสอง ปี
แม่บ้านโรงแรมแห่งหนึ่งนอนหงายจมกองเลือดอยู่ในห้องเช่าชั้นล่าง

มีบาดแผลถูกแทงบริเวณลำคอหน้าอกหน้าท้องรวมเจ็ดแผล
แต่สิ่งที่สร้างความสะเทือนใจให้กับเจ้าหน้าที่คือ พบสากกระเบือ
เลือดเสียบคาอยู่อวัยวเพศของผู้เสียชีวิตด้วย
เจ้าหน้าที่แบ่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไล่ล่าคนร้าย
ใจทมิฬรายนี้พร้อมตั้งปมสังหาร

ผู้ต้องสงสัยคือนายสมนึกจิตตรีธรร
อายุหกสิบสองปีแฟนเก่าของผู้เสียชีวิต
ที่เลิกรากันไปได้ประมาณเดือนเศษ
และหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหลังเกิดเหตุ
หลักฐานสำคัญที่ทำให้ตำรวจมั่นใจว่า

คือวงจรปิดบริเวณร้านสะดวกซื้อหน้าปากซอย
ห่างจากห้องที่เกิดเหตุประมาณสามร้อยเมตร
โดยกล้องวงจรปิดจับภาพนายสมนึก

ช่วงบ่ายของวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้า

อดคล้องกับข้อมูลของชุดสืบสวนที่พบว่า
นายสมนึกเข้าไปในห้องของนางสาวเอตอนสี่โมงเย็น
แล้วกลับออกมาตอนหกโมงเย็นในวันเดียวกัน

ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวนายสมนึกได้

จากนั้นเจ้าหน้าที่คุมตัวทำแผนประกอบคำรับสารภาพทันที
ท่ามกลางกำลังดูแลความปลอดภัยกว่า ยี่สิบ นาย

ญาติของผู้เสียชีวิตระงับความโกรธแค้นเอาไว้ไม่ไหว

พุ่งเข้าไปทำร้ายฆาตกรรายนี้ทันที
นายสมนึกเผยปมแค้นครั้งนี้ว่า
ตนเองคบหากับนางสาวเอมานานกว่าเจ็ดปี

แถมยังให้ตนเองย้ายออกจากห้องเช่า
แม้ว่าพยายามง้อขอคืนดี

พอเปิดประตูเข้าไปกลับพบเสื้อผ้าของชายอื่น

ก่อนจะคว้ามีดกระหน่ำแทงนางสาวเอ

แม้นายสมนึกจะลบล้างความข้างแค้นที่มีอยู่เต็มหัวใจ
ด้วยการฆ่าอดีตคนรักได้สำเร็จ
แต่สุดท้ายก็ต้องก้มหน้าชดใช้กรรมที่ตนเองก่อไว้